รับรองว่ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ

แขกรับเชิญสุดพิเศษวันนี้บอกเลยว่า
เชฟบะเลยนะคะ

คุณฮายอาภาพรนครสวรรค์ค่ะ
ตอนนี้อยู่หน้าคอนโดของพี่แกแล้ว
อยากจะรู้เลยว่าหายไปไหนนะตอนนี้

ไปค่ะ
สกใจแล้วค่ะ
ตกใจทำไม คุณพี่คะเดี๋ยวก่อนนะคะ
คุณพี่จะไปไหนคะ อ๋อ

วิบวับวิบวับขนาดนี้เลยเหรอ
นึกว่างูแสงพระอาทิตย์เหรอคะ

สวัสดีค่ะพี่ฮาย โอ้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม

ก่อนโควิดพอดีจะออกเพลงใหม่
แต่บังเอิญโควิดมาฉันไม่ได้ออกคอนเสิร์ตเลยคุณ

บางวันแพ็คไปฉันเปลี่ยนสามชุดเลย
บางทีเอาเฟอร์มาใส่หัวแล้วก็แพ็คปลาไปเอาขำๆค่ะ
ใช่ช่วงโควิดก็ทำขำไป
แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราพิเศษมากๆเลยมาถึงคอนโดพี่ฮาย ใช่
พี่ฮายค่ะมาอยู่แถวนี้มากี่ปีคะพี่ฮาย

บังเอิญมันจังหวะที่ทำบ้านด้วย แล้วพี่ไฮทำงานอยู่ใกล้โซนนี้ด้วย

สะดวกสบายทำเลเขาดี
แล้วอยู่ที่นี่อยู่กับใครคะอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับคนรู้ใจ

แหม ซ่อนใครไว้ปะเนี่ย

ได้ได้งั้นอย่าอยู่ช้าเลยไปกัน

นี่แค่เริ่มต้นพี่ฮายยังจัดเต็มขนาดนี้
ถ้าได้เจอคุณแม่กิมเล้งจะจัดเต็มแค่ไหน
คอนโดพี่ฮายตอนนี้เราย้ายมาออฟฟิศของพี่ฮายแล้วนะคะ
บอกเลยว่าตรงนี้แหละคือหน่วยบัญชาการ
และวันนี้เรามีท่านประธานนั่งอยู่ในออฟฟิศด้วยคุณผู้ชมค่ะ

สวัสดีค่ะท่านประธาน โอ้โห
ท่านประธานค่ะวันนี้คอสตูมก็ไม่ธรรมดานะคะ

สักหนึ่งบทเพลงได้ไหมคะ เอาออกให้เอาออกให้ ไม่ได้

อย ยายา อาจะ ยายา
เห็นความน่ารักของสองแม่ลูกคู่นี้ตลอดเลยผ่านอินสตาแกรม
เป็นยังไงบ้างคุณฮายอาภาพรเนี่ยเขาโด่งดังคุณดีใจไหม

วนขึ้นเปล่าเราเนี่ยอ้วนขึ้นเปล่า

ไม่ค่อยได้ออกไหนตั้งแต่โควิดเหลืองเป็นพระพุทธเลย มาปิดท้องกันพวกเรามา
แหมพี่ฮายก็ช่างหยอกคุณแม่นะคะเห็นแม่ลูกคู่นี้อารมณ์ดี
แต่ก็มีสิ่งที่พี่ฮายเป็นห่วงคุณแม่อยู่เหมือนกัน อยากจะรู้ถึงความสัมพันธ์เห็นเขาคุณก็ดูแลกันดีเหลือเกิน เป็นยังไง
คุณดูแลไปตอนนี้เป็นห่วงคุณแม่เรื่องความดันใช่ไหม

เพราะว่าไปไปเช็คล่าสุดเนี่ยก็เริ่มมีเบาหวาน
แต่ระวังเรื่องความดันมันจะขึ้นบ่อย
ถ้ากินอาหารแบบว่ากินหวานเยอะกินเค็มเยอะ

แล้วแกเป็นทิ้งอะแกงอแงอะ
เนี่ยก็ control มาได้ในระยะหนึ่ง อืม

พอหมอให้ยามาเนี่ยกินแล้วกินอีกใจสั่น

พอกินไปแล้วลืมว่าตัวเองกินยาไปแล้ว

ปกติกลัวไปหาหมอมั้งเอ้ยพาไปหาหมอหน่อย

ขาดพาไปหมอบอกว่ากินยา

ภายในเสียงหัวเราะมีน้ำตาซ่อนอยู่

พี่ฮายก็ยังดูแลเอาใจใส่คุณแม่เป็นอย่างดี

ขนจมูกงอกด้วยอยากถอนให้มาก

ต้องคอยดูคอยตัดผมคอยดูแลทุกอย่าง
หนูเรื่องเรื่องยาอะไรดีสมุนไพรตัวไหนดี

เขาทำงานเลี้ยงตัวเองได้แล้วเรียบร้อย
เป็นห่วงเขาไหมเรื่องสามงสามี

คุณแม่เป็นห่วงไหมหนูถามหน่อย ทำไมอะ เอ้าเดี๋ยวก่อน ไม่ห่วงเท่าไหร่อะ มันอยู่ได้มาตั้งนาน แม่
จะให้หนูเก็บไว้เดียวเลยเหรอ สุนารีเขาจะแบ่งผัวให้แล้วก็ทำลูก ก็มันไม่มีเองอะ

แล้วอยากได้ลูกลูกเขยแบบไหนมา

เห็นเป็นสาวโสดไร้คู่แบบนี้

พี่ฮายวางแผนการมีลูกไว้เรียบร้อยแล้ว
สามีไม่ต้องหาแต่ได้ข่าวว่าฝากไข่แล้ว

ก็กะว่าอีกสักปีสองปี

เราก็สามารถเก็บไข่อันนั้นมาให้ไข่ท้องให้ก็ได้
เอาหน้าลูกครึ่งดีกว่าเนาะ เลือกเลือกคัดแบบเชื้อดีๆ เออ
หน้าแบบว่าตระกูลดีๆก็จะแพงหน่อย
เขาก็จะมีชาติตระกูลคนนี้
หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเราไปเลือกกัน

เอาล่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่กิมเล้ง

ไป ทางรถทางอะไร ไปทำงานน่ะ เหรอ?อ๋อเดินทางเนาะ

ถ้าห่วงทางรถให้หนูเดินไปเหรอ

ขึ้นเครื่องได้ไหมขึ้นเครื่องได้ไหม อ่า

ถ้าตกมันไม่รอดเลยนะ
อย่าไปคิดสิอย่าเพิ่งไปคิดสิ
คุณผู้ชมเคยได้ยินแต่เสียงพี่ฮายร้องเพลงใช่ไหมคะ
แต่วันนี้เราจะได้ยินเสียงคุณแม่กิมเล้งร้องเพลงกันบ้าง

ลูกสาวตัวเองอะดังนะ

ไม่เคยคิดว่าเป็นนักร้องเป็นศิลปิน

ร้องเพลงได้บ้างไหมล่ะลูกสาวเขาร้อง

แต่อายอายเลิกแล้วค่ะ

เล็บค่ะ อ่า น่ารัก

เคยได้ยินยัง ไม่ไม่ค่อยได้

หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู
หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู
อยากให้พี่ลองดูเจาะหูให้หนูที
อยากให้พี่ลองดูเจาะหูให้หนูที
พี่ฮายจะบอกว่าเพลงนี้แต่งเสร็จได้แรงบันดาลใจอะไรยังไงคะ?
ก็จริง ๆ ก็ตั้งใจจะทำเพลงนั่นแหละหนู
เพราะว่าปีกว่าแล้วยังไม่ได้ออกอัลบั้ม
กำลังโอ้ถอยเสื้อผ้ามาเยอะมาก

เออก็เลยต้องเนี่ยค่ะก็เลยต้องมาเป็นแม่ค้าก่อน
จะบอกนะช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้ไปไหน

จะไปวิ่งสวนจตุจักรสวนรถไฟเขาก็ปิด จ้า

ไปต่างจังหวัดก็ต้องกักตัว สิบสี่ วัน

เจอเขากำลังขายปลาขอดเก็ด
ก็เลยบอกเออแม่กินปลาต้มยำกันดีกว่า

ไฮก็เลยล้างน้ำชาที่เรากินอะ
เมือกหายหมดเลยแล้วกลิ่นคาวไม่มีเลย

ก็เลยสามชั่วโมงให้แห้งเหมือนปลาแดดเดียวเลย

เดี๋ยวจัดกันเลยเดี๋ยวทอดปลาเลย
ค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไป จ้า มา
กลิ่นปลานินแดดเดียวทอดยั่วน้ำลายขวัญมาก

โอ้ ยหิวพอดีเลย
นั่นน่ะสิพี่ฮายเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะกินเนี่ย
เรามาดูซิว่ามันมีอะไรบ้างในโต๊ะนี้พี่ฮาย

Signature ของเราก็คือปลานิลแดดเดียวทอด

จะให้คุณผู้ชมได้กลิ่นจริง
ตอนทอดก็ยังหอมไม่มีกลิ่นคาวเลยสักนิด

แล้วไม่เค็มค่ะแหลม มันจะเค็มแบบมันให้ขวัญลอง อ๋อ

ร้อนค่ะ

ความเค็มมันจะแห้งติดกรังกระดูกเลยนะ
แต่ว่าไฮแดดเดียวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า

กรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างใน
เนื้อปลาด้านในมันยังเป็นเนื้อปลาแบบสด
ยังเป็นแบบว่าเป็นปลาเป็นปลาอ้าวอย่างเงี้ย
สดไง จ๋า ขวัญจ๋าต้องบอกเลยนะ วิธีการทำเนี่ย
ปลาพวกนี้มันแมลงวันได้กลิ่นไม่ได้
แล้วมันต้องใช้ห้องปิดเวลาเรา ทำอะแล้วใช้ พัดลมเป่า อืม อ่า ค่ะ

แล้วก็โอ้โหพอมันไข่แป๊บเดียวโอ้โหญาติเยอะตัวเยอะเยอะ

หนูจ๋ากว่าจะถึงลูกค้าหนอนขึ้นโอ้ยคือ
คือไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปถึงลูกค้า
ประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นมีกลิ่น

แล้วก็ทำไมพี่ทิ้งเป็นพันโลใช่ไหม

ลองผิดลองถูกกว่าจะมาถึงในจุดนี้ได้
การจะทำธุรกิจแต่ละอย่างไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ
กว่าพี่ฮายจะทำออกมาได้ลงตัวอย่างทุกวันนี้
ก็ผ่านอุปสรรคมาเยอะเหมือนกัน
นอกจากมีไฮแดดเดียวแล้วเราก็ยังต่อยอดอีก
ก็จะมีปลาร้าสับสมุนไพรสูตรแม่
ตอนนี้ปลาร้านางนะวันได้เป็นร้อยกระปุกนะเอาเอาจริง
จะบอกว่าขวัญนะคนอีสานแท้นะ
ขวัญว่าได้ดมกลิ่นนะขวัญเนี่ยยังแบบ

หอมสมุนไพร แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็กลิ่นปลาร้า ตะไคร้
ตามมาแบบนิดแต่ตามมาติดเลยนะ

ตัวนี้ไส้กรอกแล้วก็ไส้อั่ว
วันนี้ขวัญกินไปหลายเมนู
อิ่มมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ถ้าอาหารบ้านพี่ฮายจะอร่อยขนาดนี้
สงสัยต้องมาบ่อยแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ขวัญดีใจมากเลยนะคะ
ได้มาเจอพี่ฮายถึงคอนโดเลยค่ะ
มาเจอคุณแม่กิมเล้งด้วยนะคะแหม

เออตัวเลี่ยมทอง
และที่สำคัญได้มาทานเมนูหลากหลาย

ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุน
เจาะหูให้หนูทีกับคอยกระรอให้โควิดไปสักที
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ฮายแล้วคุณแม่มากนะคะ

ขวัญค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยค่ะ
ช่วงนี้เอาไม่ไม่ไม่เกรงใจแล้วขออนุญาตนะคะพี่ฮายค่ะ
ช่วงนี้ค่ะขอส่งไปให้สาวๆในสตูดิโอนะจ๊ะ